มันมีข่าวว่าผู้หญิงคนนึงถูกฆ่าหมกใต้ถุนบ้าน

เป็นศพอยู่แบบนี้แล้วก็มีจอบวางอยู่บนตัว
ใบหน้านี่เละจนจำไม่ได้เลยนะคะ

ตอนนั้นเนี่ยครอบครัวบอกว่าสงสัยผู้ชายเพื่อนชายคนสนิทที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง

แล้วผู้ตายเนี่ยก็ชอบมาบ่นกับญาติญาติกับพี่น้องว่า
เนี่ยผู้ชายคนนี้ชอบมาขอเงินเพราะว่าหนี้สินเยอะ
ถ้าเกิดวันหนึ่งเธอเป็นอะไรขึ้นมาก็ผู้ชายคนนี้นี่แหละ
เหตุการณ์ตั้งแต่เก้ากุมภาพันธ์จนถึงวันนี้
ในที่สุดตำรวจชุดสืบสวนสพทัพสแก่ค่ะ
นำหมายจับสารจังหวัดประจวบคีริขัน
ไปควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เอง
ซึ่งหลายคนบอกช็อกมากเพราะนึกว่าผู้ต้องสงสัยที่ว่าคือ
ผอโรงเรียนคนนั้นแต่จริงคนที่ถูกจับคือ
พี่ชายแท้ของคนตายค่ะและเป็นคนแรกที่พบศพผู้ตายด้วย
คือพอโรงเรียนตอนนั้นเขาก็ปฏิเสธตลอดอยู่แล้ว ถูกต้อง
เขาบอกเขาไม่เกี่ยวเลย เขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง
มีพยานหลักฐานยืนยันว่าเขาไม่ได้อยู่แถวนั้นด้วยซ้ำ
นี่กลายเป็นว่าตำรวจมาจับพี่ชายคนตายอะค่ะ
แล้วข้อหาคือฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาและลอบฝังซ่อนเร้น
ย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย

นี่ไงคุมตัวไปสอบปากคำแล้วนะคะแล้วก็มีพี่ชายอีกคนไปด้วย
ฝั่งพี่ชายนายขวัญชัยคนนี้เขาบอกว่า เขาขอพบทนายสีหน้าเรียบเฉย
ได้คุยกับพี่สาวแท้ของคนตายแล้วก็ผู้ต้องสงสัยเนี่ยค่ะ
ก็บอกว่าน้องชายเขาก็คือนายขวัญชัยเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรม
ตอนนี้ญาติญาติเตรียมหลักทรัพย์ไว้หนึ่งล้านบาทรอประกันตัวแล้ว
ข้องใจว่าตำรวจมีหลักฐานอะไรถึงมาจับน้องชาย
ส่วนในส่วนของน้องสาวที่เสียชีวิตตั้งแต่เก้ากุมภาพันธ์นี่ร่างยังไม่ได้เผานะคะ
เพราะรอให้จับคนร้ายได้ให้ได้ความเป็นธรรมทั้งคนตายและคนเป็น
พี่น้องก็ไม่เชื่อว่าพี่ชายจะฆ่าน้องสาว
ใช่ค่ะเขาเลยอยากรู้ว่าตำรวจใช้หลักฐานใช้อะไรมาจับน้องชายเขา
ซึ่งตำรวจบอกตำรวจใช้เวลารวบรวมหลักฐานกว่าสองเดือนนะคะ
ตั้งแต่กุมภายันเมษาเนี่ยแล้วบอกว่าเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
แต่ตำรวจไม่ได้ให้รายละเอียดเพราะผู้ต้องหาปฏิเสธ
คุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปเก้ากุมภาพันธ์คนพบศพนางสาวบุญเรือนผู้ตายเนี่ย
คือพี่ชายเขาที่ถูกจับนี่แหละนายขวัญชัยครับเขาบอกติดต่อน้องไม่ได้อ่า
มาหามาหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเลยส่งข้อความโทรหาญาติญาติบอกให้ช่วยตามหาบุญเรือนหน่อยหาไม่เจอเลย
สุดท้ายเดินมาหลังบ้านก็เจอน้องเป็นศพถูกยัดอยู่ห้องเก็บของใต้ถุนบ้าน
นอนคว่ำหน้ามีจอบวางอยู่บนตัว
สินที่หายไปมีมือถือกับกระเป๋าสตางค์
ลองไปฟังวันนั้นเก้ากุมภาพันธ์ที่เขาให้สัมภาษณ์หน่อยดีไหมคะ

มีหน้าต่างเปิดสองบานปีนเข้าหน้าต่างเลยครับ ไปอยู่ไปหาในบ้าน
พอปีนเข้าหน้าต่างไปหาไม่เจอปุ๊บผมก็โทรติดต่อแฟนผมให้มาช่วยกันหา
พอแฟนผมมาเนี่ยเปิดประตูเข้าบ้านได้ ผมก็สงสัยแล้วน้องผมนี้ผิดปกติแล้ว
เพราะไม่อยู่บ้านแล้วบ้านไม่ล็อก พอไม่ล็อกผมก็โทรบอกพี่สาวให้มาแจ้งความที่โรงพักนี้ครับ
พอพี่สาวมาแจ้งความ แล้วก็พี่สาวก็โทรบอกผมว่าให้ช่วยหาดูใหม่รอบบ้าน
ผมก็หาใหม่แล้วก็ยังไม่เจอพี่สาวก็ระบุไปว่าให้ไปเปิดใต้ถุนบ้านตรงช่องเก็บของก็เจอเลยครับ
ทีนี้มันมีข้อมูลว่าผู้ตายค่ะคือฐานะเขาอยู่ในขั้นเศรษฐีเลยนะเพราะมีสวนมะพร้าวหลายสิบไร่
เลี้ยงวัวเนื้อขุนกว่าสิบตัวราคาตัวละไม่ต่ำกว่าแสนบาทหลายคนเลยผุดประเด็นว่าเอ๊ะพี่น้องฆ่ากันแย่งมรดกหรือเปล่า
แต่ทีนี้ถ้าดูพฤติการของนายขวัญชัยที่ว่าเพิ่งโดนควบคุมตัวไปเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเจอศพน้องคนแรกเป็นห่วงน้อง
ติดต่อน้องไม่ได้ยี่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาเขาทำป้ายติดข้างลูกรถกระบะนะคะ
จอดตามสถานที่ต่างทั้งสี่แยกทัพสแก่ที่ตลาดนัด
ให้ชาวบ้านช่วยชี้เบาะแสถ้าใครจับคนร้ายที่ฆ่าน้องเขาได้เนี่ย
จ่ายสามแสนบาทแล้วบอกด้วยว่าไม่เอาจับแพ้นะ
แล้วตำรวจบอกใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยอุ้ยเรื่องนี้เดี๋ยวต้องตามกันต่อนะว่าตกลงแล้วยังไงกันแน่
แต่เขายังปฏิเสธอยู่ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว
ครอบครัวเขาเองก็ไม่เชื่อว่าพี่ชายจะฆ่าน้องสาว
แต่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คงปฏิเสธไม่ได้ถ้าตำรวจเขามั่นใจแล้วก็ขอหมายจับ

มันก็เป็นร่องลงร่องรอยต่างในที่เกิดเหตุก็ต้องไปดูว่าคืออะไร